ช่วงเช้าวันนี้ครับเริ่มต้นด้วยความสำเร็จของน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับ
กับการคว้าแชมป์แรกนะครับในการเปิดซีซั่นนี้ได้อย่างสวยงาม
ในศึกมาเลเซียมาสเตอร์ด้วยการเอาชนะมือหนึ่งของโลก
นั่นก็คือไทยซื่อหญิงไปได้ครับ เป็นเกมความสุดมันเลยนะครับ
เพราะว่าสู้กันยืดเยื้อแล้วก็มีช่วงสำคัญที่น้องเมย์นั้นได้ทดสอบสภาพจิตใจด้วยครับ
เมนี่เป็นมือหนึ่งของไทยแล้วก็มือห้าของโลกนะครับเจอกับไทยซื้อหญิงมือหนึ่งของโลก
คนปัจจุบันจากไต้หวันครับเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยนะครับนอกสนาม
เจอมา สิบเก้า ครั้งรัชนกชนะได้ สิบ ครั้งครับ ครั้งหลังสุดก็ในรายการซูเปอร์ซีรีส์ไฟนอลปลายปีที่แล้ว
และเกมนี้ยังเป็นรัชนกครับที่รักษาฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
หลังจากรอบรองเอาชนะทางอากาเดะยามากุชิมือสองของโลกจากญี่ปุ่นมาได้
โดยแมตช์นี้ครับใช้เวลา หกสิบห้า นาทีครับ ชนะไป สองต่อหนึ่ง เกมนะครับคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบหก
เกมที่สองกลับมาแพ้ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เกมตัดสินครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง นะครับ
คว้าแชมป์ประเดิมปี สองพันสิบแปด นะครับ เกมสุดท้ายนี่เราเซฟ สอง แมตช์พอยต์ด้วยนะครับ
สภาพจิตใจยอดเยี่ยมมาก แล้วก็เป็นแชมป์การเล่นอาชีพรายการที่ สิบแปด
พร้อมกับเงินรางวัล แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับแล้วก็อาจจะขยับขึ้นไปเป็นมือสี่ของโลกในการประกาศอันดับวัน
พฤหัสบดีที่จะถึงนี้ด้วย ไปติดตามนะครับความน่ายินดีของเธอกันหน่อยนะ
จากบทสัมภาษณ์ครับ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็สามารถคว้าแชมป์ในรายการมาเลเซียมาสเตอร์
ไปได้ค่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงรูปแบบเกมวันนี้ก็ถือว่าเล่นได้
ค่อนข้างจะสูสีกันแต่ว่าในช่วงปลายเกมหลังคือ
ถามว่าเราอยู่ด้านที่มัน เอ่อ
เล่นยากกว่าอย่างเงี้ยก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราก็ชนะใจตัวเองด้วย
แล้วก็รวมถึงวันนี้ช่วงช่วงปลายเกมเรานิ่งกว่าเขาด้วยก็เลยทำให้ชนะ แล้วก็คว้าแชมป์เป็นแชมป์แรกของปี สองพันสิบแปด ได้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ยังมีการโพสต์ข้อความนะครับ
นี่คือคำพูดที่เมย์นะครับโพสต์เอาไว้แล้วก็มีวงเล็บด้วยว่านี่เราเล่นสามเกมสี่รอบเลย
มันต้องสตรองแล้วค่ะเวลานี้ก็แน่นอนนะครับเมื่อวานเราเห็นสภาพจิตใจของเมย์นั้นยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ
กับการเล่นแต้มสำคัญในการชิงจังหวะแม้จะเสียเปรียบก็สามารถดึงสภาพจิตใจกลับมาได้ครับ
รัชนกจะเดินทางไปแข่งขันต่อเลยนะครับในสัปดาห์นี้เป็นรายการ
ก็เขามีการจัดเกรดใหม่นะครับโดยใช้เงินรางวัลเป็นที่ตั้งนะครับ
แข่งขัน ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด มกราคม
รอบแรกเบียร์เจอกับทางจางเปยเวิร์นนะครับมือสิบเอ็ดของโลก
จากสหรัฐอเมริกาครับ